ตามเรื่องราวของไก่ชนตัวหนึ่งนะครับอยู่ที่จังหวัดรัชบุรี
ได้รับการขนานนามว่ามันเป็นไก่ชนยอดนักสู้
ไม่ได้เป็นยอดนักสู้แค่ช่วงเวลาใช้ชีวิตวิถีชีวิตตามปกติ
ในการเป็นไก่ชนของมันนะแต่มันถูกสุนัขที่วัดรุมกัด
รุมกัดจนคนที่เห็นภาพเนี่ยบอกว่าโอ้โหขนาดหัวขาดไปแล้ว
มันยังยืนต่อสู้กับอาการบาดเจ็บอยู่เลยเนี่ย
เดี๋ยวไปดูนะครับภาพของไก่ชนตัวนี้นี่ครับ
ตอนที่ถูกส่งไปที่โรงพยาบาลสัตว์จังหวัดรัชบุรีเนี่ย
เขาก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลประสุทธิ์
ที่ตะมนต์บ่อพลับอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม

แต่ว่าที่โรงพยาบาลประสุทธิ์นครปฐม
เขาดูอาการแล้วก็บอกโอ้โหมันหนักอะนะฮะ
ก็เลยส่งกลับมาให้สำนักงานประสุทธิ์จังหวัดรัชบุรี

ล่าสุดได้รับแจ้งว่ามันตายแล้ว

หลังจากที่บาดเจ็บอยู่หกวันด้วยกันนะครับ
ไก่ชนตัวนี้ชื่อว่าเจ้าบุญมาครับ
อยู่ที่วัดมหาธาตุวรวิหาร

ท่านเลยแจ้งให้ทาง โรงพยาบาลสัตว์ที่ราชบุรี

ตอนที่มันยังมีอาการแล้วก็รักษาอาการอยู่นะครับ
สัตวแพทย์หญิงวันนี้สันตุมณัฐ

บอกว่าอาการของมันเนี่ย
หลังจากที่ทางแพทย์ได้ตรวจรักษาแล้วก็เอ็กซอเรย์
พบว่ากระโหลกศีรษะนั้นเปิดออกจนเห็นเนื้อสมอง
ตามตัวก็มีบาดแผลจากการโดนสุนัขกัดหลายที่มาก

ทำให้เกิดอาการติดเชื้อนะครับ
ตอนที่รับมารักษามันก็เริ่มมีเสียงหายใจคลืดคลาดในหลอดลม
ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่อาการมันหนักเพราะว่าติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจด้วย
ร่างกายก็เสียน้ำค่อนข้างมากแล้วก็เสี่ยงต่อการช็อกตายได้นะครับ
และที่สุดแล้วมันก็ตายเจ้าบุญมาตายแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
หลังจากที่มันตายนะครับทางพระที่วัดมหาธาตุวรวิหารที่จังหวัดรัชบุรี
พร้อมกับจิตอาสาก็ได้นำเจ้าบุญมาไปเผาที่วัดทุ่งตานนะครับ
อยู่ที่ตำบลเจดีหักอำเภอเมืองจังหวัดรัชบุรีที่วัดแห่งนี้เขามีเตาเผาสัตว์ที่ตาย
มีคนบริจาคเงินมาสร้างเอาไว้นะครับเผาสุนัขเผาแมวอะไรพวกนี้นะครับ
ทีนี้แม้ว่าจะเป็นไก่ชนแต่ว่า พระที่วัดเขาก็สงสารไง
ดูมาก็เลยทำพิธีให้นะครับเหมือนกับพิธีของคนเลยนะครับ
มีพิธีเผามีพระมาสวด นะฮะก็ ถือว่าเป็นการปิดตำนาน ไก่ชนหัวขาด
ไก่ชนยอดนักสู้เจ้าบุญมานะฮะหกวันครับหกวันก็เสียชีวิตก็ตายไป